เมื่อวานนี้เราได้มีการพูดถึงเรื่อง

ที่ไปทำร้ายร่างกายเด็ก โอ้โหเจ็ดขวบ

คุณพ่อด้วยความที่รักลูกมาก

เห็นปั๊บก็วิ่งลงมาแล้วก็ไปทำร้ายร่างกาย
อำนาจสลับทองอายุสี่สิบสามปีก็เป็นพนักงานแผนกคัดแยกปรายศนีย์
ทีนี้เนี่ยก็จากที่เมื่อวานนี้เราได้เล่าไปนะคะว่า
นายนัทถาสุวรรณเนี่ยซึ่งเป็นบีดาของชายคนหนึ่งที่โดนทำร้ายร่างกายเนี่ย
ก็เข้าไปแจ้งความกรณีที่ลูกชายถูกนายอำนาจทำร้ายร่างกาย
ด้วยการกระทืบหลายครั้งที่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดเมื่อบ่ายวันที่ สี่ ตุลาภายในบ้านเอื้ออาทรปัญญารามินทาตึก แปด นะคะ
นายอำนาจก็บอกว่า ตัวเองเนี่ยพักที่บ้านเอื้ออาทรปัญญารามอินทาเนี่ยมานาน แปด ปีแล้ว
ลูกชายสี่ขวบก็เพิ่งจะย้ายมาอยู่ด้วยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ ลูกชายเนี่ยอาศัยอยู่กับยาย ขณะที่ตนก็รู้จักกับนายณัฐฐานะคะ เจอหน้ากันก็ทักทายกัน ทำเบลอทำไม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอารมณ์ชั่ววูบต้องขอโทษและขอรับผิดชอบทั้งหมด
ยืนยันได้ว่าขณะเกิดเหตุไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่ได้ดื่มสุราด้วย
แต่ที่ทำลงไปเพราะว่าความรักลูกชาย โดยที่ผ่านมาเนี่ยลูกเคยบอกว่าถูกเด็กชายคนนึงเนี่ยแกล้งบ่อยๆ
คือก็เข้าใจเป็นแบบนั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าเลยวิ่งลงมา
ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าย้อนเวลาไปได้เนี่ยก็อยากจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้น อืม
หลังจากที่สอบปากคำก็เรียบร้อยก็เกิดว่านายอำนาจเนี่ยมีโทษเนี่ยทำร้ายร่างกายโดยเป็นการกระทำที่ทารุณโหดร้ายตามมาตราสองเก้า
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกพัน บาทนะคะ
หลังจากนี้ก็จะ นำเด็ก ชายคนหนึ่งเนี่ย ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่ง สาม สาว สวัสดี สามสาว
แล้วถ้าสมมุติว่าทราบผลการตรวจเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะนำมาพิจารณาอีกทีนึงว่าเข้าข่ายข้อหาใดนะคะ
หากผลการออกมาบอกว่า บาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ วันเนี่ยมีการแจ้งข้อหาทำร้าย ร่างกายจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บด้วยไม่อยากดู เลยอันเนี้ย
คือก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทะเลาะกันเอง

เราลองนึกถึงภาพตอนที่เราเป็นเด็กสิคะ
เราก็ทะเลาะกันเองกันอยู่ตลอด
เวลามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา

แต่คราวนี้เขาจะเอาเรื่องยังไงจะไปเอาเรื่องกับใครกันได้
ก็คือคุณพ่อเนี่ยโดนอยู่แล้ว

ส่วนหนึ่งคือคดีที่นายอำนาจทำร้ายร่างกาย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

ฉันเด็กอันนี้ยังตบกันกับเพื่อน

ชก ชก ตบ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังสิฟังฟัง

โอเคค่ะพี่

มันก็จะมีการยับยั้งรู้จักการยับยั้ง

อะโอเค โตขึ้นเห็นตบนี่ตบเอา

ไปโพสต์ทีตบพัวพัว